ทำมาหากินเรื่องของเกษตรทำเงินของเราในวันนี้จะพาไปดูผักรสขม
จริงผักมันก็มีรสขมที่แตกต่างกัน
แต่ขมมากมากขมฝุดต้องยกให้สะเดาอ่าใช่
อะแต่เขาว่ากันว่าสะดาวที่นี่ไม่ได้ขมอย่างเดียวมันมีความมันความอร่อย
แล้วเกษตรกรที่นี่เขาสามารถทำให้ดอกของสะดาวมันแตกช่อพร้อมขายเขาทำได้อย่างไร
ไปติดตามพร้อมกันเลยในช่วงของเกษตร ทำ เงิน เกษตร ทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ใครที่ชอบรสขมพลาดไม่ได้กับดอกสะเดา
ดอกบานพร้อมขายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมเลยครับในช่วงนี้ของทุกๆปีนะครับ
เกษตรกรเขาจะเร่งเก็บขายถือว่าเป็นช่วงทำเงินของเกษตรกรที่ปลูกสะเดาเลยนะครับ

ชวนชาวตลอดข่าวมาที่บ้านคลองยาทันใจตำบลทุ่งโพอำเภอนาดี
จังหวัดปราจีนบุรีมาพบกับเกษตรกรที่เป็นเจ้าของสวนก็คือ
ป้าชายาภากำเนิดศาลอายุห้าสิบสองปีครับ
ที่นี่ปลูกสะดาวมันทวายสายพันธุ์ขาวผ่องบนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่
ทำมานานกว่าสิบปีแล้วนะครับปีนี้เนี่ยฝนตกชุก
ดอกสะดาวช่อไม่โตออกดอกไม่เยอะแต่ป้าชายาภาก็ยังเก็บดอกขาย
สร้างรายได้อยู่นะครับและที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นแรงงานในหมู่บ้านนี่แหละครับ
ที่มาช่วยป้าชายาพาเก็บดอกสะดาวมันขายส่งให้กับลูกค้าขาประจำและขาจรในพื้นที่
รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยครับ
ถึงสวนสะดาวของเกษตรกรจะแพ้สภาพอากาศอย่างฝนตกชุก
ทางสวนเนี่ยก็มีเทคนิคที่ทำให้สะดาวออกดอกครับ
ก็คือต้องใช้สารเร่งดอกจำพวกเครื่องดื่มชูกำลังผสมกับผงชูรส
และนมเปรี้ยวสลับกันฉีดพ่นทางใบอาทิตย์ละสองครั้ง
ทิ้งไว้หนึ่งเดือนสะเดาก็จะเริ่มออกดอก
แตกช่อให้พร้อมเก็บขายแล้วล่ะครับ

ปีนี้สวนสะดาวของป้าชายาพาขายที่กิโลกรัมละร้อยห้าสิบบาท

ก็มีทั้งลูกค้าขาประจำและขาจรแวะเวียนมาซื้อ

ก็แล้วแต่ละปีแตกต่างกันไปครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ ผมคนนึงอะ ที่ชอบทานสะเดา ค่ะ ดิฉันชอบมากแล้วก็ปลาดุกแล้วก็กุ้งเผากับสะเดา เด็ดจริงๆ น้ำปลาหวานด้วย เวลารูดนะ ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนก็ชื่นชอบเหมือนกัน เนาะอะก็นี่เป็นเคล็ดลับของเกษตร เนาะ